เป็นเรื่องราวของทางคุณพ่อ

แจ้งความนะฮะน้องมิ้นช็อกดับ
รุ่นพี่นั้นอ้างว่าน้องเป็นลมนะครับ
ชี้ว่าหมอนั้นเจอเลือดออกในปอดนะฮะ
ก็คือเป็นเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งเป็นนักศึกษาชั้นปีหนึ่งนะครับ
ชื่อว่าน้องพรพิพัฒน์เอียดดำครับ
อยู่ที่คณะมนุษศาสตร์นะฮะและ
สังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชพัฒน์ภูเก็ตนะฮะ
แกเสียชีวิตครับหลังถูกรุ่นพี่เนี่ยลงโทษนะฮะ
เพราะว่ามาซ้อมหลีดช้า
จนกระทั่งน้องเนี่ยเป็นลมนะครับแล้วก็ช็อกหมดสติไป

บรรดายาดของทางน้องเนี่ยนะฮะ
ก็เดินเข้าไปเดินทางเข้าไปพบกับทางพันตรวจโทชนสุธิมาศ
ท่านเป็นรองกับการอยู่ที่สพเมืองภูเก็ตนะฮะ
เพื่อแจ้งความลงบันทึกประจำวันพร้อมขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น
ทำการสอบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาว
หลังพบว่าข้อมูลจากที่อาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ภูเก็ตนั้น
ไปแจ้งนะฮะกับข้อมูลที่ได้จากเพื่อนเนี่ยไม่สอดคล้องกันคุณผู้ชม
ซึ่งทางด้านนางสาววิลาวันเอียดคำพี่สาวของผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าเมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยนะฮะได้แจ้งกับทางครอบครัวว่าน้องเนี่ยเป็นลม
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต ทางครอบครัวเนี่ยก็เดินทางไปที่โรงพยาบาล
เมื่อไปถึงก็พบว่าน้องนั้นอยู่ในห้องฉุกเฉิน
มีหมอแล้วก็พยาบาลนะครับให้การช่วยเหลืออยู่โดยคุณหมอนั้นแจ้งนะครับว่าน้องเนี่ย
มีอาการหนักแล้วก็มีเลือดนั้นออกในช่องปอด
ซึ่งมันขัดแย้งกับอาการเป็นลมฮะจากนั้นวันที่ยี่สิบสิงหาคม
หมอก็สอบถามว่าสาเหตุของน้องเกิดจากอะไรกันแน่
และในวันนั้นนะครับเพื่อนรุ่นพี่และอาจารย์ของมหาวิทยาลัยเนี่ยเดินทางไปถึง
ได้มีการสอบถามทางอาจารย์ก็แจ้งว่าก่อนเกิดเหตุ
น้องเองเนี่ยไปซ้อมลีดซึ่งก่อนการซ้อมลีดนะฮะมีการวิ่งวอร์มร่างกาย
แล้วก็วิ่งได้เพียงหนึ่งรอบเท่านั้นเองนะฮะก็เกิดอาการเป็นลมขึ้นมา
อย่างไรก็ตามนะครับจากข้อมูลที่พบในเพจต่างนะครับ
แล้วก็จากการสอบถามความจริงกับเพื่อนพบว่ามีข้อมูลบางอย่าง
ที่มันขัดแย้งกันกับอาการที่เป็นลมที่มีการระบุกันไปนะฮะ
ซึ่งเพื่อนเนี่ยบอกว่าน้องถูกทำโทษหลังจากที่น้องเนี่ยมาซ้อมหลีดสาย
เนื่องจากต้องทำงานอยู่อีกตึกหนึ่ง
โดยรุ่นพี่ได้สั่งให้น้องนั้นวิ่งทั้งหมดเนี่ยนะฮะแปดรอบ
น้องเนี่ยวิ่งได้แค่เจ็ดรอบนะครับหลังจากนั้นมีอาการช็อกตาเหลือกและยืนยันนะครับว่าน้องสาวเนี่ยเป็นคนร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เป็นเด็กกิจกรรมของโรงเรียน
ประถมนะฮะซึ่งหลังจากเสียชีวิตทางมหาวิทยาลัยก็ติดต่อมาขอจัดการในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการทำศพด้วย
ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรันประสานการฮะท่านก็เป็นอธิบดีของ
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์ภูเก็ตนะฮะท่านก็เปิดเผยว่า
จากเหตุการณ์ความสูญเสียของทางนางสาวพรพิพัฒน์เอียดดำเนี่ยนะฮะ
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์ภูเก็ตรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากและไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
โดยใช้ความช่วยเหลือเยียวยาในเบื้องต้นจำนวนเงินหนึ่งแสนบาทแล้วก็ติดต่อ
ประสานงานกับทางครอบครัวของนักศึกษาแล้วนะครับซึ่งตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการ
ตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงนะครับ ส่วนสาเหตุของการเสียชีวิต
ต้องรอผลการชนะสูตรจากทางโรงพยาบาลซะก่อนนะฮะทั้งนี้ก็ยืนยันว่าการสูญเสียในครั้งนี้
ไม่ได้เกิดจากกิจกรรมการรับน้องตามที่เป็นข่าวแต่เป็นเพียงกิจกรรมกีฬาสีของคณะเท่านั้นเอง
นี่แหละครับก็เดี๋ยวต้องลองไปตามดูอีกทีนึงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบแล้ว
นะคะอะ ว่ารับน้อง
มีทุกปีนะคะ มีทุกปีแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นกรณีที่น้องเขาทำกิจกรรมในส่วนของการเป็นเชียร์ลีดเดอร์เนาะ
ซึ่งก็อาจจะไม่ได้เหมือนกิจกรรมการรับน้องปกติที่แบบว่าเป็นแบบคนกลุ่มใหญ่ในโรงเรียนที่แบบว่า
มหาวิทยาลัยมาทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปลองเช็คดูเพราะว่าจริงแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน
เราก็พูดยากนะจุดนี้นะคะต้องรอดูว่าเป็นยังไง ใช่ เขาจะไปเชียร์ไม่ใช่เหรอ
หมายถึงว่าจริงมันก็ มาซ้อมช้าอันนี้ตามคำที่ทาง
ทาง ทางรุ่นพี่ บอก ไว้เป็นแบบนั้นนะคะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงนะคะ ทาง ทาง เออ
มาอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของน้องเอมี่อามาเรียจาคอปนะคะ
ซึ่งก็เรื่องเกิดไปเมื่อตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ สิบเก้า กันยายนนะคะ
จากกรณีที่สารอาญามีนบุรีอ่านคำพิพากษาสารอุทธรณ์คดีที่พนักงานอัยการคดียาเสพติด
เป็นโจทย์ฟ้องนายปุญญวัฒน์หรือพลฮิรันเตชะอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
แล้วก็นางสาวอาเมรียหรือว่าเอมี่จาคอปอายุยี่สิบเก้าปี

แอมเฟตามีนหรือว่ายาไอซ์แล้วก็ยาอีอันเป็นยาเสพติดประเภทที่หนึ่ง
เอาไว้ครอบครองเพื่อเสพและจำหน่ายโดยผิดกฎหมายนะคะ
โดยสั่งแก้โทษจำคุกจำเลยที่สอง
ซึ่งเห็นว่าจำเลยมีความผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ
ศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ลงโทษจำคุกตลอดชีวิตและปรับหนึ่งล้านบาทนะคะ
ซึ่งก็ ตอนนี้เขาเรียกว่าคำให้การเป็นประโยชน์
ก็เลยมีการลดโทษจำคุก สามสิบสาม ปี สี่ เดือนนะคะก็ปรับ หกแสนหกหมื่น บาท
ซึ่งล่าสุดเนี่ยรายงานข่าวก็แจ้งว่าจากการตรวจสอบพบว่านางสาวอเมรีย
หรือว่าเอมี่จาคอปหลบหนีออกจากประเทศไทยไปแล้วนะคะ
ตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็ไม่ได้เดินทางกลับเข้าประเทศไทยอีกเลย
โดยเดินทางออกจากสุวรรณภูมิเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อปีที่แล้ว
ปลายทางไปที่ฮ่องกง กระทั่งเนี่ยศาลได้อ่านคำพิพากษาลับหลังเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วก็มีการออกหมายจับดังกล่าวไปแล้วนะคะ
คนมีคดีอยู่มันเดินทางออกได้เหรอ
ตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้ไอ้นี่ไหมคุณแม่ เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่ตอนนี้คือมีสารออกมาแบบชัดเจนขึ้นไงคุณแม่
ไม่แต่ตอนนั้นก็โดนจับได้แล้วไม่ใช่หรอ
ไม่คือคือตอนชั้นต้นเนี่ยคือจับแล้วแล้วก็ทางทนายตั้มเนี่ยก็เป็นทนายความได้ไปว่าความให้
แล้วก็รู้สึกว่าชั้นต้นเนี่ยก็จะรอลงอาญานะฮะก็ปล่อยตัวออกมา

เสร็จแล้วเนี่ยก็มีการร้องไปที่ชั้นอุทธรณ์ต่อพอไปชั้นอุทธรณ์เนี่ยศาลท่านก็สั่งจำคุกตลอดชีวิต

แต่ว่าให้การเป็นประโยชน์ท่านก็ลดโทษให้เหลือประมาณสามสิบสามปี
ใช่สามสิบสามปี นะฮะอ่าก็
แต่ว่าตัว เนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ไปไปที่ศาลไม่ได้ไปรับฟังคำตัดสินของทางศาลอุทธรณ์ ตัวน้อง

ก็มีข่าวลือออกมาว่าตัวเอมมี่เนี่ยออกจากประเทศไทยไปแล้ว

อันนี้เป็นข่าวลือนะก็ยังไม่รู้ว่าจริงแล้วเป็นยังไงข้อเท็จจริง

บวชแล้วก็ไปขายอะไรสักอย่างที่ภูเก็ต
ที่เราเสนอข่าวไงตอนนู้น บอกว่าให้ช่วยไปอุดหนุนน้องหน่อย

อย่างในคอมพิวเตอร์มันก็จะต้องมีแจ้งไว้ใช่ไหม

อันนี้เป็นข่าวลือไงก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงจริงหรือไม่
เพราะว่าอย่างคนที่ไม่ได้เสียภาษีอย่างถูกต้องเนี่ยนะ
เวลาพอเดินทางออกปั๊บนะมันตึ้งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ
โดนเรียกกลับเลยนะต้องไปจัดการใหม่
นั่นน่ะสิยังก็ยังงงอยู่นะตรงนี้นะว่าไปได้
ถ้าเกิดอย่างนี้แล้วยังไงต่อคะสมมุติถ้าเกิดไม่มารับ
ก็คือต้องอยู่ต่างประเทศอย่างเดียวคุณกลับเมืองไทยไม่ได้แล้วอะ กลับไม่ได้แล้วถ้ากลับก็คือคุณก็ต้องมารับโทษตามที่ ใช่ไหมก็หนีสมมติเขาสามารถแบบส่ง

มาแบบว่ายื่นเรื่องต่อไปสารดีกา
เพราะว่าอ๋อแต่ยังไงก็ต้องมาแสดงตัวก่อนถูกไหมคะใช่
ใช่ตอนนี้ก็ยังไม่ มา ใช่ สิแล้วไม่มา
ช่วยเหลือเหยื่อชายากรรมนะฮะก็ทางคุณอัจฉริยะก็มาบอกว่าเนี่ย
ยังมีคนกล้าหลอกนักข่าวอีกว่าเอมมี่อยู่เมืองไทยไม่ได้หลบหนี
เดี๋ยวจะพาไปมอบตัวแล้วจะสู้คดีในชั้นดีกา
โกหกซ้ำเนี่ยนะฮะแล้วก็ทำไมไม่บอกคนอื่นบ้างว่า
โดนกองปราบดำเนินคดีบุกรุกสถานที่ราชการโดนคดีอะไรเนี่ย
อันนี้คนละปีด้วยนะ เอมี่เดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิไปดูไบเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือน แปด ปี
หลังจากนั้นไม่เคยกลับมาเมืองไทยอีกเลยจนสารออกหมายจับก่อนอ่านคำพิพากษา
จากในข่าวที่รถเมย์อ่านเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาปลายทางคือฮ่องกงก็คนละที่กันอีก
เขาอาจจะอยากจะไฟล์กับทนายอีกคนหรือเปล่า

อะว่ากันไป อ่ามาดูนะคะมติ

สื่อข่าวรายงานว่ามีการประชุมของสบคชุดใหญ่
ซึ่งมีวาระการพิจารณาที่สำคัญนั่นก็คือ
การพิจารณาขยายการประกาศใช้พรกฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือน

หลังจากของเดิมเนี่ยนะคะจะครบกำหนดก็ในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ค่ะ
ล่าสุดนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคก็เปิดเผยว่า
สภาความมั่นคงแห่งชาติเสนอการต่ออายุพรกฉุกเฉิน
เข้าที่ประชุมสบคชุดใหญ่
เพื่อพิจารณาโดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบ
การต่ออายุพรกฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือน
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะนำเสนอต่อที่ประชุมครม.ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมต่อไป
แน่นอนก็น่าจะแบบว่ายืดไปอีกหนึ่งเดือนนะ
นั่นน่ะสิอันนี้ก็เป็นเรื่องของโควิดนะ
ใช่เพราะว่าโควิดตอนนี้ก็แบบก็ไม่รู้ว่ายังไงกันเนอะ
มันแบบ เราก็ต้องระมัดระวังกันต่อไป

ช่วงหน้าไปกันใหญ่เลยนะคะ

มีทัวร์ไปลงที่หมู่บ้าน แล้วเล่น เอ็ม วี ด้วย มีของส่งไปถึง อู้ทุก อย่างเยอะ มาก ตอน นี้เออใช่ อัน นี้อืม มีคิวงานมีผู้จัดการคิวมียัง มี อัปเดตคิวงานด้วยนะ เป็นเรื่องเป็นราว เลยเนาะ
มีคิวงานด้วยแล้วก็มีมีเลสรับราคาด้วยออกงานนั่นนี่เท่าไหร่
ไปใหญ่เลยแหละเดี๋ยวมาฟังว่ายังไง

มาเบรกนี้มาเรื่องปมร้อน
ปมร้อนอะไร ในสภาผู้แทนราษฎรปมร้อน

สะดุ้งเลยใช่ไหมปมร้อน ร้อนระอุ ช่วงนี้ปมกำลังแบบว่า

นะ อ่านข่าว อันนี้ไม่ใช่เรื่องตรงนี้เป็นเรื่องในสภาผู้แทนราษฎรค่ะเมื่อนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไล
ก็มีการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง
ทำให้นายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ ออกมาแถลงสวนเลยบอกว่าสงสัยเงินหมด
เนื่องจากว่าบริจาคเงินให้เงินเดือนให้สสในช่วงสถานการณ์โควิดไปแล้วทำให้นายมงคลกิจโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกเลยบอกว่า
ระวังฟันร่วงหมดปากพร้อมไปดักรอจะต่อยนายศิระในสภานะคะตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้ว
ล่าสุดวันนี้ค่ะ ผู้สื่อข่าว ก็รายงาน บอกว่าอืมช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเลยนายมงคลกิจได้เผชิญหน้ากับนายศิระเจอกันนี่ใช่ไหม
ครั้งแรกหลังจากมีปัญหาประเด็นร้อน โดยนายมงคลกิจก็พยายามจะไปจับตัวนายศิระ
ทำให้นายศิราบอกว่านี่จับตัวผมไม่ได้นะ
อืมแต่เขาเดินเข้ามาเลยนะเดี๋ยวดูสินี่ไง

จับอย่าจับ

ตอนนั้นก็ยัง ตอนนี้กำลังสัมภาษณ์อยู่สัมภาษณ์อยู่

นี่สภานะครับ ท่านผู้ สสผู้ทรงเกียรติไม่ ด่าผม

ตำรวจมาหน่อยเร็วมาจับอันธพาลหน่อย นี่ตำรวจไหมตำรวจไหม อืม
ทหารหน่อย มา มาเร็ว และด่าผม ด่าตรงไหน

มงคลกิจพยายามจะเข้าไปจับตัวในศิระ
ก็ทำให้นายศิราบอกว่าจับตัวผมไม่ได้นะ

ก่อนที่นายมงคลกิจจะชี้หน้านายศิรา

จากนั้นนายศิราก็บอกว่าที่นี่สภานะครับก่อนตะโกนเรียกให้รอปภ.
แล้วก็ตำรวจเนี่ยมาช่วยจับอันตภัณฑ์หน่อยนายมงคลกิจจึงไปพูดสวนไป
บอกว่าทำไมเวลาพูดไม่คิด เดี๋ยวมีอีกทำไมพูดไม่คิด อืม

ตำรวจไปหน่อยเร็วมาจับ
ธพาลหน่อย เรียกตำรวจมาตำรวจมาจับอันธพาลหน่อย มา มาเร็ว
เออเขาถามว่าทำไมพูดไม่คิด นายศิระก็เลยตอบกลับบอกว่า
คิดแล้ว ก่อนจะไล่นายมงคลกิจให้ไปทำหน้าที่ของตัวเองกลายเป็นเรื่องเป็นราวกัน
คือเรื่องประเด็นที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยก็เนื่องจากว่าเอ่อ
ทางฝั่งของคุณเต้ นะฮะก็ อ่าคุณเต้พระรามเจ็ดอืม ได้
สสเต้เนี่ยแกบอกว่าอยากให้นายกเนี่ยแสดงสปิริตในการลาออก
เพราะมีปัญหาวุ่นวายเรื่องของนอกสภา ถูกไหมฮะ ค่ะ
เสร็จปุ๊บปรากฏว่าทางคุณศิระเนี่ยสศิระเนี่ยแกก็แน่นอนฮะ
ก็สวนกลับแกก็บอกว่าคุณเต้พูดอย่างนี้ได้ยังไง
คุณเต้ควรจะต้องไปตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาตัวเองก่อน อ่า อืม
พูดแบบนี้นะฮะแล้วก็บอกว่าเต้เนี่ยเงินหมดเหรอ
ถ้าเงินหมดเนี่ยก็มาบอกพี่ศิระนะเดี๋ยวพี่ศิระช่วยให้
เดี๋ยวจัดการให้เพราะว่าบริจาคเงินช่วยโควิดหมดแล้วใช่ไหม
เงินเดือนตัวเองอืมเออถึงมาทำแบบนี้บอกคุณเต้เนี่ย
ถ้าทางเป็นคนมีปัญหาลักษณะที่ว่าโอ้โหก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็พอมีการจัดตั้งมนตรีตัวเองก็อยากจะเป็นรัฐมนตรีนะฮะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีภาพว่าตัวเองเนี่ยไปพูดคุยสนิทสนมกันกับทาง
ท่านนายกนะฮะแล้ววันนี้ก็ มาบอกให้นายกลาออกอีก อ่า อืม
ก็เป็นประเด็นปรากฏว่าทางคุณเต้แกก็สวนทันทีเลย
ใช่ ต่อย นายศิ ระให้หมดปากถ้าเจอที่ไหน นะเนี่ย
เรามีเรามีอันนั้นไหม นี่เห็นไหมผมไม่ใช่ไม่ใช่ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เมื่อกี้ขึ้นมา มีอีกอันหนึ่ง
นี่ไอศิระเจอมึงที่ไหน
กูจะเอาให้ฟันร่วงหมดปากรู้จักกูน้อยไป นะเห็นไหมฮะคุณศิระก็ เออ
ไอ้ศิระเจอที่ไหนเห็นไหมนี่คือคือมีการแท็กไว้แล้วคุณศิระก็บอกพลาดแล้ว
พรุ่งนี้สิบโมงเจอกันที่สอนอทุ่งสองห้องดำเนินคดี
หรือนี่กำลังจะเป็น ละครฉากหนึ่งขึ้นมาหรือเปล่า ละคร

แต่ชาวบ้านก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ

นะฮะระหว่าง แต่จากภาพเมื่อกี้ก็ดูจริงจังนะคะ

เพราะว่าอาจจะต้องการแบบว่า เหมือนแบบเบนความสนใจ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่าในสภาหรือเปล่าอะไร
หรือคือแบบให้มีให้เรื่องราวของแบบเอ่อ

พระเอกสองท่านนี้แล้วก็ยังมีนางเอกด้วย

นี่ เออนะ คือก็เรียกว่าเป็น อื้อหือ เชื่อเฉือนกันเหลือเกินนะเนี่ย
แต่เขาบอกนี่ไงที่สอนอทุ่งสองห้องคุณศิระก็เดินทางเข้าแจ้งความดำเนินคดีด้วยนะคะ
กับนายมงคลกิจในข้อหาข่มขู่คุกคามรู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิต
ภายหลังจากที่นายมงกิจได้ก็ข่มขู่บอกว่าจะต่อยแล้วก็เดินทางตามหาทั่วที่สภาผู้แทนราษฎร
กลายเป็นเรื่องเป็นราว เดินตามเข้าไป ซึ่งนายศิระเองก็เปิดเผยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นไม่มีความจำเป็น
ต้องพูดคุยกับนายมงคลกิจแล้วแม้ว่าจะให้ผู้ใหญ่มาเคลียร์แล้วก็ตาม
โดยตนนำมาแจ้งความในฐานะที่โดนข่มขู่คุกคาม ซึ่งการที่จะเป็นสสเป็นผู้แทนราษฎร
จะต้องมีเรื่องของจริยธรรม แล้วก็ต้องปฏิบัติตัวตามระเบียบที่สภาผู้แทนราษฎรกำหนดไว้
นอกจากจะแจ้งความแล้วเนี่ยทีมกฎหมายได้เตรียมเรื่องเพื่อยื่นร้องสอบจริยธรรมของนายมงคลกิจ
ต่อประธานสภาอีกด้วยนะคะ เออ นี่ เห็นเขาบอก ล่าสุดเป็นยังไงเนี่ย
ล่าสุดก็ก็แจ้งความกันไป ใช่ไหมนะ อ๋อนี่นะ ใช่ ตัวทางทาง
ล่าสุดนะฮะทางสสเต้เนี่ยก็เปิดเผยบอกว่าตนเองได้ศึกษากฎหมายมาแล้ว
เพราะโดนดำเนินคดีมาเยอะจึงเข้าใจความผิดกรณีโพสต์บนเฟซบุ๊กส่วนตัว
ยืนยันจะให้ทนายความฟ้องดำเนินคดีจัดข้อหาเนี่ยนะฮะ
หมิ่นประมาทในวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมนี้อืมนี่อันนี้ก็สวนกลับเหมือนกัน
ใช่ใช่ถูก ก็ไม่รู้เลยอันนี้ก็ อ่า แล้วไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่เมื่อวานคุณเต้เดือดมากนะตอนที่นักข่าวไปสัมภาษณ์
บอกถ้าเป็นถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนต่อยไปแล้ว ต่อยฟันร่วงไปแล้วอืม
เด็ดเนอะก็ดูดีนะ แล้วก็มีการบอกว่าถ้าเกิดถ้าเกิดบอกว่าเขาที่
สสเต้บอกว่าคุณศิระมาพูดเองหรือผู้ใหญ่ใช้มาพูด เขา นี่ไง
เขาจะตามต่อนะว่าใครสั่งมาพูด รอรอ ก็เนี่ยแหละก็เป็นประเด็น
เขาบอกถ้าเกิดอย่างเงี้ยทางทางเขาแล้วกลุ่มเพื่อนอีกเจ็ดคนอะ
ไม่พอใจอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ อืมแหมจังหวะพอดีวันที่มีกล้องไง
ยาเหรอคะ โอ้โ ห แต่นี่คนอยากเห็นช็อตนางเอกออกมามากเลย อ่า อุ้ย จริงจัง จริงๆ อ่า โอ้ยจะต้องรอสิเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอืมเออ ไม่เอาละเรื่องนี้ไปไปเรื่องอีกอันนึงดีกว่านี่มี ดาราหน้าใหม่มาอีกหรือเปล่าฮะลุงพล มาเป็นดาราหน้าใหม่หรือ เปล่าคะ เรื่องอะไร ก็นี่ นะฮะคือ
ล่าสุดนะครับก็คือมีหัวข้อข่าวออกมาเลย
บอกว่าไปกันใหญ่คิวงานแสดงถ่ายแบบเดินแบบ
รุมลุงพลป้าแตนเปิด ค่าตัวด้วยมีถ่าย แบบด้วย

เป็นอีกหนึ่งคดีที่ไม่มีความคืบหน้านะฮะ
สามขวบกว่าเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนานะฮะบนภูเขาภูเหล็กไฟ

ซึ่งเรื่องราวของหมู่บ้านดังกล่าวกลายเป็นข่าวไม่เว้นวันนะครับคุณผู้ชมครับ
โดยมีตัวละครสำคัญก็คือลุงพลมีป้าแตน
อีกฝ่ายนึงก็คือแม่ของน้องชมพู่
ที่มีคนเชื่อว่า อาจคือแบบมีส่วนทำให้ลูกเนี่ยขึ้นไปเสียชีวิตแบบนั้นนะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะก็ยังไม่มีการออกหมายจับคนร้ายนะฮะ
ขณะที่ลุงพลเนี่ยกลายเป็นประเด็นในสังคมที่เรียกว่าหลายคนก็กังขานะฮะ
เมื่อมีการนำเสนอเรื่องส่วนตัวแล้วก็เดินสายออกรายการบันเทิง

แถมยังมีการได้ขึ้นคอนเสิร์ต
ล่าสุดนะฮะมีการเปิดเผยผู้ที่มาติดต่อลุงพล
จ้างงานการแสดงและงานอื่นที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิง
มีติดต่อถ่าย เอ็ม วี เพลง คนเดียวในใจ ของธันวาราศีธนูนั่น ของ

แล้วก็ยังมีถ่ายแบบชุดพรีเวดดิ้งบ้านกกอก ค่าตัวสองคน หนึ่งหมื่น บาท ฮะ
มีลุงพลเดินแบบที่กรุงเทพ วันที่หกกันยายน โอ้

ค่าตัวหนึ่งหมื่นบาท

ไปออกรายการเกมโชว์ร้องเพลงค่าตัว หนึ่งหมื่น บาท
นี่นะฮะซึ่งอยู่ระหว่างการตกลงค่าตัวกันอยู่

สมมุติกว่าจะแบบคดีจะตัดสินอะไรอย่างนี้
คดีก็เลยอยู่นิ่งเลยเพราะว่าคนไปโฟกัส
คือวันนี้เรื่องราวของชีวิตเด็กน้อย
หายไปจากมโนสังคมมโนภาพที่แบบ ที่เรา
ยายามตามหาว่าใครเป็นคนทำตอนนี้กลายเป็นว่าเนี่ยอืม
กันสนุกสนานบันเทิง ไม่แต่เอาจริงจริงนะแบบว่า อ่า
คนชาวบ้านข้างนอกค่ะเขาก็จะเข้าใจว่าคนที่อะ
อยู่หน้าจอทีวีหรือทำงานเนี่ยจะต้องรู้ข่าว
แต่เราก็จะบอกว่าเราก็ไม่รู้จริง
เดินมาทักหนูหนูอุ้ยดีใจ ใครฆ่าชมพู่
อืมยายนอนไม่หลับเลย

ยายจะดูข่าวใส่ไข่เสร็จแล้วดูคุณหนุ่มคุณม้า
คุณรถเมย์เสร็จแล้วก็จะรอดูข่าว
น้องชมพู่ถึงจะนอนได้เนี่ยวันนี้ก็ตื่นสายไปโรงพยาบาล
ก็จำได้ไหมก่อนหน้านี้มีพ่อคนหนึ่งที่ตายอะ
แล้วบอกว่าพ่อตายไปเนี่ยขอให้เปิดทีวีไว้ข้างโรงด้วย

ว่าจะรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่
แล้วตายไปแล้วจริงจริงอะแล้วชาวบ้านแล้วลูกเต้าเนี่ย
ก็เหมือนกับต้องคอยเอาข่าวมารายงานให้ศพฟัง

ถ้าเกิดรับงานถ้าเกิดมาร้องเพลงมากรุงเทพครั้งหนึ่งก็ได้เป็น
มีคนเอารูปเข้าไปเทียบกับเทียบกับใครนะคุณคุณอ้ำอธิชาติด้วยนะ
อันนี้ใช่ไหม มันจะมันนี่
อืมนี่นะลุงพลนะ เขาก็มี ดิฉันว่าเรื่องแบบนี้
เขาก็มีแฟนคลับของเขาไปนะครับแต่ว่ายังไงก็อย่าไปลืมเรื่องราวของชีวิตเด็กคนนึงนะฮะ
ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ แล้วมีสิท
ณวันนี้ก็ยังไม่ได้มีการสางเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
เป็นอย่างไรอย่าปล่อยให้น้องตายฟรีก็แล้วกัน

เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับทุกคนก็จะทิ้งประเด็นนี้แล้วก็มา

มาแบบไม่คือจะบอกว่าสนุกก็คงไม่ใช่คงต้องบอกว่ามาแบบ

ให้มาโฟกัสเรื่องอื่น

ว่าเรื่องต้นต้นราวต้นเรื่องเนี่ยลืมไปแล้ว
ก็อย่างที่ผมบอกไงว่าเรื่องของลุงพลเนี่ย
สุดท้ายแล้วเนี่ยลุงพลไปยืนฉี่ตรงต้นไม้

เอางั้นเนี้ยตอนเนี้ย อืม

โอเคนะเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะครับ

ก็เป็นเรื่องที่มีรถตู้เนี่ยมาจับเด็ก
เป็นพวกเด็กนักเรียนที่กำลังจะไปโรงเรียน

ก็มีผู้สื่อข่าวมารายงานนะคะว่าความคืบหน้าเนี่ยนะคะ
หลังจากที่มีรถตู้พยายามที่จะจับเด็กนักเรียน
นะบริเวณหมู่บ้านคลองเป็ดจังหวัดพิษณุ
โดยเหตุการณ์นี้มีนักเรียนที่เคยถูกรถตู้พยายาม
ตามจับตัวเนี่ยมาแล้วสามรายนะ
แต่ก็หนีออกมาได้นะคะก็ทำให้หลายฝ่ายเนี่ยต้องคอย

ทางด้านนางสาวรุ้งคำพุทธผู้อำนวยการโรงเรียน
ได้เน้นย้ำครูให้ช่วยกันดูแลเด็กนักเรียนอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าเนื่องจากเด็กนักเรียนหลายคนเนี่ยนะคะยังมีอาการหวาดกลัวรถตู้ที่จะมาจับเด็ก
โดยกำชับเจ้าหน้าที่แล้วก็นักการพันโรงเนี่ยนะคะ
สอดส่องคนแปลกหน้าที่จะเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็จะทำการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มค่ะ
จากเดิมที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะคะในโรงเรียนในสี่ตัวก็จะเพิ่มเข้าไปอีกสองตัว
นะก็คือบริเวณด้านหน้าโรงเรียนเพื่อที่จะดูแลแล้วก็รักษาความปลอดภัยให้แก่เด็ก
นักเรียนนะคะ ซึ่งตนเนี่ยได้เรียกนักเรียนเนี่ยนะคะ
ที่ประสบเหตุเนี่ยมาสอบถามเด็กก็บอกบอกว่านะคะ
รถตู้ดังกล่าวเนี่ยมันก็จะขับเข้ามาเบียดเนี่ย
รถของนักเรียนเนี่ยนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นการฉุดแต่อย่างใด
แต่ก็ต้องระวังเพราะว่าอาจจะมีการกระทำมิดีมิร้ายกับเด็กเกิดขึ้นนะฮะ
ตามที่มีการกล่าวอ้างในครั้งแรกอะค่ะ ด้านพันตำรวจโทเอกภพพรหมราช
รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสพวังทองเนี่ย
เขาก็บอกว่ามีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสอบสวนด้วยเนี่ยนะคะ
ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เก็บหาหลักฐาน ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านเลย
นะคะเพื่อที่จะหาเบาะแสเกี่ยวกับรถตู้ที่นักเรียนกล่าวอ้างว่ามันมีจริงหรือไม่เนี่ย
ซึ่งจากการสอบถามชาวบ้านเนี่ยก็ยังมีข้อมูลที่ขัดแย้งกันอยู่นะ
แต่บางคนก็บอกว่าก็เป็นรถเก๋งบางคนก็บอกว่าก็เป็นรถตู้
นะก็จะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเก็บข้อมูลเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยให้ละเอียด
ดังนั้นเนี่ยเด็กเนี่ยเขาเพียงแต่บอกว่าเขาไม่ได้เข้ามาฉุดหรือว่ามาแบบลากตัวเด็กเข้าไปนะ
แต่เพียงแต่ว่ารถตู้เนี่ยมันเข้ามาเบียด โดยน่าสงสัยว่า
มาเบียดทำไมเนี่ยให้รถโรงเรียนเนี่ยนะคะเด็กๆก็เลยเริ่มการหวาดผวา
ว่าเอ๊ะมันจะมาจับเด็กหรือเปล่า ก็ต้องระแวดระวัง
มันจับไปไหนอะพวกนี้ จับไปเป็นขอทาน
ค้ามนุษย์คุณแม่มีข่าวอย่างนี้มาตลอดเลย
งั้นเอาไปทำเป็นขอทานอย่างนี้แหละไปตัดแขนตัด คือที่นี่เขา

มีก่อนหน้านี้สามครั้งอืมอ่าแล้วก็เนี่ยคือ

พอถูกฉุดเสร็จปุ๊บเนี่ยเด็กก็รถจักรยานล้ม

แล้วพอเด็กหันกลับไปเนี่ยก็เห็นว่าใส่แมส
อืมก็เลยสะบัดแล้วหนีได้เนี่ยฮะแล้วก็ไอ้รถคันนี้ก็หนีไป
แต่ทีเนี้ยไอ้เป้าหมายของมันเนี่ยคือจะเอาเด็กไปทำอะไรอืม
ถูกไหมฮะ นั่น โรงเรียนเขาก็ต้องระวังเลยตอนเนี้ยเนาะ อืม
มีนะแบบพวกนี้แบบบางทีมัน มีลูกมีหลานต้องระวังอะ
สองคือเอาเด็กไป ค้ามนุษย์ ค้ามนุษย์ทำอาชีพทำอะไรอย่างเงี้ย
ที่มันแบบสงสารเด็กอะ อืมนะ อืม ใช่อะ

อาจจะได้ข่าวพี่หนุ่มอีกทีวันจันทร์หรือเปล่า

ไม่แฟนในทวิตเตอร์ว่าเอ๊ะวันนี้คุณหนุ่มดูไม่อ่านทวิตเตอร์เลยนะคะ

เขาเตือนมานิดนึงว่าคุณควรจะอ่านทวิตเตอร์นิดนึ
อ่านแต่ไม่ยอมอ่านออกเสียง
แอบอ่านเห็นตลอดแต่ไม่ออกเสียงเท่านั้นนะคะคุณ
มันก็ลำบากใจจะอ่านนะนะ
เอ้าไปดูเรื่องนี้ก่อนนะฮะกรณีของน้องเจี๊ยบ
หญิงคนหนึ่งนะฮะหายตัวปริศนาไปวันนี้ก็สิบวันแล้ว
นะครับก็คือน้องเจี๊ยบเนี่ยก็คืออยู่ที่มุกดาหาร
เหมือนกันนะฮะหายตัวไปในวันที่สิบเอ็ดนะครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยตัวน้องเจี๊ยบคนนี้เนี่ยนะฮะ
ปีก่อนแกมีอาการปวดหัวบ่อยมีอาการไม่ค่อยสบาย
ทีนี้แม่ของน้องเจี๊ยบเนี่ยก็เลยพาน้องเจี๊ยบเนี่ยนะฮะ
ไปอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งนะฮะปรากฏว่า
หลังจากนั้นน้องเจี๊ยบไม่ยอมกลับบ้านเลยสองปี
ไม่กลับบ้านเลยนะฮะคือจะกลับมาเฉพาะกลางวันเท่านั้น
แต่กลางคืนเนี่ยนอนอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนั้นเหมือนกับเป็นแหล่งปฏิบัติธรรม
หลังจากนั้นเนี่ยน้องเจี๊ยบก็พยายามบอกว่าตัวเองอาการดีขึ้นแล้ว
แต่พี่ชายน้องเจี๊ยบเป็นต่อชดอยู่ที่ยารา
กลับขึ้นมามาเจอคุณแม่แล้วก็เห็นว่าน้องนั้น น่าจะอาการไม่ดี
เพราะแม่เนี่ยก็บอกอยู่ตลอดเวลาว่าน้องเนี่ยมักจะนำเงินจากที่บ้านเนี่ยนะฮะ
ซึ่งบ้านก็ไม่ค่อยจะแบบมีฐานะนะเอาเงินเนี่ยไปทำบุญที่วัดป่าที่เนี่ย
วัดป่าเทพนิมิตรใช่ไหม อ่าใช่ไหมฮะวัดป่าเทพนิมิตรเนี่ย ค่ะ
หรือเป็นจริงๆไม่ใช่วัดนะต้องบอกก่อน เป็น สำนักสงฆ์ เป็น สำนักเป็น สำนัก
แต่ชื่อว่าวัดป่าเทพนิมิตร ชื่อนั้นนะฮะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย ตัวน้องเองเนี่ยนะตัวพี่ชายเองเนี่ยก็เลยบอกว่าโอเค
เดี๋ยวพาไปหาหมอนะวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานะครับพี่ชายคนนี้ชื่อว่าแบงค์
พาน้องแล้วก็แม่เนี่ยไปหาหมอด้วยกันที่โรงพยาบาลปรากฏพอไปดูเสร็จเรียบร้อย
หมอบอกเลยว่า น้องเนี่ยมีอาการของคนเป็นโรคซึมเศร้านะ เพราะหมอดูแล้วคือทั้งพยาบาลทั้งหมอทุกอย่างเขาคุยกับเรียบร้อยแล้ว อืม
น้องก็บอกพี่ว่าน้องไม่อยากกินยานะ ถ้าไปหามีข้อแม้ถ้าไปหาไปหาได้แต่ไม่อยากกินยานะพี่บอกไม่เป็นไรแต่ไปหาก่อน อืม
หลังจากนั้นวันที่สิบเอ็ดกลับไปที่บ้านคุณผู้ชมฮะตกค่ำห้าทุ่ม พี่ชายเนี่ยยังเดินทางไปหาหมออยู่ที่โรงพยาบาลยังพูดคุยกับหมออยู่
แต่แม่เนี่ยอยู่ที่บ้าน ตื่นมาปรากฏว่าน้องเนี่ยหาย ไปแล้ว เจี๊ยบเนี่ยหายตัวไปแล้วก็เลยโทรตามพี่ชายให้กลับมาที่บ้านพี่ชายก็กลับไปที่บ้าน อืม หายไปแล้ว อืม
พอกลับไปที่บ้านเสร็จปุ๊บ พยายามตามหาไม่เจอนะฮะทีนี้ด้วยความที่พี่ชายเอ็มเป็นตชดเขาก็เลยไปเห็นรอยเท้าของน้องเนี่ย เดินนะฮะ เดินเดินไปเรื่อยๆเนี่ยห้ากิโลกว่า เขาตามรอยไปห้ากิโลกว่าจนกระทั่งรอยเท้าน้องเนี่ยไปหยุดที่สำนักสงฆ์แห่งนี้แหละ อืม อืม อื
แต่เขาไม่กล้าเข้าไปเพราะมันดึกแล้วแต่เขาก็สบายใจว่าอ๋อน้องเนี่ยก็คงจะเดินเข้าสำนักส่งไปแหละเพราะว่าเขานอนอยู่ที่ต้องสองปีตอนเช้าวันที่๑๒พี่เข้าไปอีกทีนึงพระบอกว่าไม่มีเจี๊ยบไม่ได้มาที่นี่โยมเข้าใจผิดแล้วไม่มีใครเข้ามาแต่อัตมาได้ยินเสียงหมาเห่าแต่ไม่มีใครมาบอกแบบนั้นพี่ก็เลยบอกงั้นผมขอดูหน่อย
แล้วก็ไปเจอรองเท้าของน้องเนี่ยอยู่ที่ลำห้วย
ซึ่งมันไปตรงกับรอยเท้ารอยนั้นที่เดินไปคือไม่ได้ใส่รองเท้า
แต่วันนี้ น้องเจี๊ยบหายไป บังเอิญว่าตัวพี่ชายเนี่ยก็สงสัยประเด็นปมหนึ่งขึ้นมา อืม
เป็นปมของเงินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเพราะว่าตัวน้องสาวของเขาคือเจี๊ยบเนี่ยนะฮะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยถูกชักชวนจากญาติของพระซึ่งเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าสำนักเนี้ย
บาทต่อเดือนลงทุนแสนห้า เจี๊ยบก็บอกว่าอ้าวโอเคงั้นเดี๋ยวเจี๊ยบไปขอตังค์แม่
ปรากฏแม่ไม่มีตังค์นะ แม่ไม่มีตังค์เจี๊ยบก็บอกว่าแม่ทำบุญเถอะเพราะหนูอาการจะได้ดีขึ้น อืม
คือน้องก็กลัวไงก็บอกเออการจะได้ดีขึ้นทำบุญเยอะเนี่ยแล้วเอาไปลงทุนเนี่ยนะก็จะดีขึ้น
แม่ก็ต้องเอาที่นาสิบสี่ไร่เนี่ย เอาไปจำนอง เอาเงินแสนห้ามาให้เจี๊ยบ ไปกู้อืม
หลังจากนั้นเจี๊ยบก็เอาเงินเนี่ยไปให้พระกับญาติของพระ เพื่อที่จะไปให้มีรายได้กลับขึ้นมา
ปรากฏว่าหลังจากนั้นผ่านไปนะฮะพี่ชายเขาเล่าให้ฟังว่าเขามีเสียงบันทึกเอาไว้เลยนะฮะ
แต่อัตมาเก็บไว้ห้าพันให้เจี๊ยบไปแค่พันเดียวทุกเดือน
พี่ก็ถามว่าเอาทำไมอีกห้าพันทำไมถึงไม่ให้น้องผมไป
เพราะตอนนี้คือหลวงพี่จะแบบโอนเงินเข้าบัญชีก็ได้
กลัวกลัวเจี๊ยบจะเอาไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร

ทีนี้เขาก็ถามบอกอ้าวแล้วยังไงอะหลวงพี่
ปัญหามันคือเกิดอะไรปรากฏหลวงพี่เจ้าอาวาส
ก็ไปพูดต่อบอกว่าเจี๊ยบเนี่ยที่หายตัวไป
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากไปหาหมอแล้วเขาไม่ไม่ไม่ชอบ
กับแม่ที่บังคับให้เขาไปหาหมอเขาก็เลยหายตัวไป

ก็ยังหาไม่เจออยู่อืมก็ยังหาอยู่
คือพี่ชายเนี่ยร้องไห้เลยนะครับเพราะว่าเป็นคน
ตะเวนชายแดนรักษาแบบเป็นรั้วของชาติอะ
แล้วก็เนี่ยฮะสุดท้ายแล้วคือณวันนี้ก็ยัง
ตามไม่ เจอ เออคือเขาก็สงสัยว่าทำไมวัน หาไม่เจอ
แรกที่เข้าไปตรวจที่สำนักสงฆ์ถึงไม่ให้
เขาเข้าไปดูนะฮะแล้วเรื่องเงินเนี่ยตกลง
มันอยู่ที่ไหนแสนห้าเนี่ยจะคืนเขาไหมจะคืนครอบครัวไหม
พี่ชายตั้งสามประเด็นนะฮะคือหนึ่งเนี่ยนะครับเอ่อ
น้องเนี่ยอาจจะมีเรื่องชู้สาวหรือเปล่า อันนี้คือพี่ชายตั้งเองเลยนะ
สองน้องเป็นโรคซึมเศร้าไม่รู้ว่าน้องเนี่ย ฆ่าตัวตายหรือเปล่า อืม
อ่าแล้วก็สามเนี่ย อาจจะแบบถูกแบบ กักตัวเอาไว้อะ
ไม่ให้ออกมาเจอใครอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนกัก อืม อืม
เนี่ยตอนนี้คือประเด็นที่เขากำลังตามกันอยู่แล้วก็ยังไม่เจอสิบวันแล้วอันเนี้ย
เนี่ยนะฮะคือก็ทางผมได้มีโอกาสคุยกับทางเจ้าอาวาสเหมือนกัน อืม
เจ้าอาวาสท่านก็พยายามชี้แจงในหลายๆแง่หลายๆมุมในมุมของท่านเองนะ
ท่านก็บอกว่าตัวอัตมาคงไม่ไปทำอย่างนั้นหรอกเออ พี่ผมก็ถาม อืม
บอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมถึงไม่บอกเจี๊ยบบอกว่าให้ให้เขาไปเรียนหนังสือ
เพราะเด็กมันจะเรียนหนังสืออยู่มันอยู่ที่นี่สองปีไม่ไปเรียนหนังสือเลย
ทำไมเป็นพระเป็นเจ้าเนี่ยไม่บอกเล่าไม่สอนเล่า
ท่านก็บอกว่าก็ต้องให้เด็กมันคิดเอง เออเสร็จแม่ของเจี๊ยบบอกไงป่ะ อืม
ไม่ใช่อะพระเป็นคนบอกเจี๊ยบเองแม่ได้ยินกับหู พี่ก็ถามแม่
แม่ได้ยินว่าอะไรเหรอ แม่บอกว่าอ๋อก็พระบอกว่า อืม
ก็ลองคิดดูดีแล้วกันถ้าไปเรียนหนังสือเนี่ย
จบมาก็เป็นครูรายได้ไม่เท่าไหร่หรอกแต่อยู่ที่เนี่ยอยู่ที่วัดเนี่ย
รายได้ดีเออก็แบบมีแบบ อะไรอย่างเงี้ย
ไปบวชไปอยู่วัดกันไม่ได้ไปหารายได้ไหม
จริงจริงมันไม่ใช่สิ่งที่มันต้องไปหารายได้ไง ก็งงอยู่เหมือนกันว่ามัน
มันเกิดอะไรขึ้น เนี่ย ค่ะใช่ว่าตอนนี้ก็ยังตามหาต่อ
ยังตามหาอยู่ยังไม่เจอแม่เนี่ยกินน้ำตาทุกวันอะอืม
เพราะหาลูกไม่เจออะ อืม แล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้ที่บ้านก็ไม่ได้
ดูไม่มีอะไรคือเรื่องเนี้ยผมว่านะสุดท้ายแล้วตำรวจหรือว่า
สำนักสงฆ์หรือว่าเป็น สำนักพุทธหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ต้องทำเรื่องนี้ให้กระจ่างเหมือนกัน เพราะผมทราบมาว่าชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย อืม
เขาก็งงงงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเหมือนกันแล้วก็ไม่ค่อยจะเอ่อ
มีความสุขสักเท่าไหร่กับสถานปฏิบัติธรรมนี้ เนี่ยนะฮะ
คืองงทุกคนงงหมด มันเป็นประเด็นเหมือนกันนะครับเรื่องเนี้ย ค่ะ อืม
โอเคเหนื่อยแล้ว เนี่ยวัดป่าเทพนิมิตรใช่ไหม
ไม่เป็นวัดด้วยนะแต่ตั้งชื่อเป็นวัด อืมแล้วถามท่านบอกว่า เป็นสำนักสงฆ์
ที่เนี้ยดูดวงด้วยใช่ไหมอ๋อก็ดู แก้ดวงอืมก็แก้ อ่า
ไม่ใช่กิจของสงฆ์อีกแล้ว อ้าวแล้วยังไงวะคือสำนักปฏิบัติธรรมแล้ว
จะไปดูดวงดูอะไรได้ยังไงแล้วมีการญาติพี่น้องพระชวนคนไปลงทุนอย่างเงี้ย
เหรอมันใช่เหรออืมนี่ไงอยู่บ้านโคกตะแบงตะแบงไปเรื่อย
เออใช่เนี่ยโคกตะแบง โคกตะแบงกับตะแบงไปเรื่อย
พี่ก็ตาไวนะ อืม อืม รอดูว่าจะเป็นยังไงกันต่อเนอะ ดงเย็น
อชีวิต ช่วงหน้าดีกว่า มารี ช่วงหน้าทำไม
ออกมาพูดแล้วสุดกั้นเหลือเกินเล่าหมดเลยอะ อะโอเคเดี๋ยวกลับมาครับ

ไปค่ะ อะก็เรียกว่ารักรักเลิกเลิกจะยังไง
มารีเบอร์เนอร์กับกันนภัทรอย่างที่เราทราบอยู่เอ๊ะเดี๋ยวจะรัก
เดี๋ยวจะเลิกจะยังไงลูกชายฉันดูงงนะ
ฝ่ายหญิงเขาก็เลยออกมาโพสต์ประกาศผ่านไอจีนะคะ
ขอ move on จากความเจ็บปวดนะขณะที่หนุ่มกันเนี่ย
เขาก็ได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาโอ้ลูกชายฉันร้องไห้เลยเหรอนี่
โอ้ยทำไมวะ งงอะเพิ่งไป คุย สามแซ่บกันมาเออยังไงกัน ร้องไห้เลยเหรอ
ล่าสุดมารีเขาก็เลยมาเปิดเผยเรื่องดังกล่าวว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ความสัมพันธ์ที่เต็มที่สุดๆแล้ว เขาจะไม่เศร้าก็ตรงเสียงนี่แหละ
เอาแบบธรรมดา คุณแม่อ่านปกติ เหรอเหรอก็อยากเป็นมารี
รมดา ไม่ไม่ต้องเป็นมารี ความรักมันต้องสู้ด้วยกันทั้งสองฝ่าย อืม
แต่ปัจจัยรอบตัวแต่ละคนเนี่ยเงื่อนไขชีวิตแต่ละคนเนี่ย
มันไม่เหมือนกัน เหตุผลไม่สำคัญสุดท้ายถ้าคนสองคน
คนใดคนหนึ่งไปต่อไม่ไหว สู้ไม่สุด อืม มันก็เป็นไปไม่ได้ อืม
ซึ่งปัญหาหลักเนี่ยนะคะไม่ได้มีมือที่สามแน่นอนอืม
แต่การตัดสินใจเลิกกันเนี่ยไม่ยาก แต่มันกระทันหันอะ
ส่วนจะเป็นเพื่อนกันได้ไหมเนี่ยตอนนี้ยังไม่พร้อม ไม่พร้อม
แต่อนาคตไม่รู้ โดยความรักครั้งนี้เนี่ยสอนให้มารีรู้ว่าอย่ารีบร้อน แม่นะน้องเอ้ยตอนที่พี่ไปบ้านกันน้องรีบร้อนมากจ้ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจอยู่ข้างๆ move on ไปพร้อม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
แต่คนไทยเนี่ยอย่างรักกันเนี่ยอย่างเธอเนี่ยพ่อแม่ยังต้องรับรู้
รับรู้กันไปตลอดฝ่ายนู้นก็ต้องรับรู้
เอ๊ะฉันจะชอบสะพ้ายคนนี้ดีไหม

เหมือนเลือกเมียให้ลูก
จะดีไหมไม่ดีไม่ดีไม่เอานะ

นี่สะพ้ายกับแม่ผัวเนี่ยตีกันพินาศอยู่แล้ว

แม่ผมหนูอ่านสคริปต์ข่าวต่อไปอยู่
ไม่เคยช่วยเลยนะปล่อยฉันตลอดเลยนะ

ว่างๆอยู่ พี่บ่าวคุณ แม่ว่าง นะคุณแม่คุณแม่ รอ ไม่ไม่ ไม่ เป็นเพื่อนกันไงคุณแม่ ไม่ เอา อย่า เอาฉันไปเป็นแม่เลยขอร้อง ไม่ แน่หรอกบางทีเขาเขาเ ขาอยากอาจจะดูของแปลกชอบของแปลกอะไรอย่างงี้ก็ได้ฉันแปลกตรงไหน
แปลกที่ของดีไงของแปลกของแปลกคือของดี เราเนี่ยนะ เราเนี่ยมันกระล่อนนะ สรุปไปไหน อุ้ย
เอาไปไป โถพี่หนุ่มเขาไม่อ่านเพราะทวิตเตอร์บานเลยวันนี้ตอบคำถามยัง
ไงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง เอาพักแล้วเหรอ ไปอเม ไม่เม ไม่ใช่ค่ะ
บอกบอกคนในไลน์คุณแพทย์นภาพักก่อนนะคะคุณแพทย์นภาเล่าสิ
เรื่องพี่หนุ่มคือ คุณแพทย์ นภาพักก่อน นะคะ อยากรู้อีกเห็นไหม ทุกคนอยากรู้ เออคุณ

แพทย์หลังไมค์สิ เดือดขนาดนั้นน่ะเออ
หนุ่มก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวว่ากันนะคะ
อีกเรื่องหนึ่ง พักก่อน
ไปที่เรื่องของน้องแต้วเอ๊ะไปไหนแล้ว
แต้วทำไมอะ น้องแต้ว น้องแต้วอยู่น้องแต้วหายไปไหน

ไม่นี่ไงน้องแต้วอยู่นี่น้องแต้วอยู่น้องแต้วอยู่
ไม่คือก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกจับตามอง
ในเรื่องของความรักเยอะมากทีเดียวนะคะกับน้องแต้ว
แล้วก็ไฮโซไนตอนนี้หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ย
ล่าสุดค่ะคุณแต้วก็เปิดเผยกับสื่อเป็นครั้งแรกเลย
เรื่องของคุณพ่อที่เพิ่งเสียไปรวมไปถึงความรักของเธอเอง
เรียกว่าเธอเคลียร์ทุกประเด็นไม่มีข้อสงสัยอะไรนะคะ
แต่ก็กลับมีประเด็นออกมาว่าแบบเอ๊ะมีสื่อบางสำนัก
เอาข้อความที่เธอพูดเนี่ยจากบทสัมภาษณ์ไปตัดต่อ
ทำให้ความหมายมันอาจจะแบบประเด็นมันเปลี่ยนแปลงไป
คือไปโยงเป็นประเด็นเรื่องของความรักทำให้แฟนคลับที่เห็นก็ไม่พอใจ
แล้วก็โต้ตอบกลับทันทีนะคะซึ่งน้องแต้วจริงๆเขาเขาตอบไปเมื่อสามวันที่แล้ว
โดยปกติก็จะเป็นแบบนั้นคือนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์นั่นแหละ
เขาก็ถามว่าตอนนี้น้องแต้วเป็นยังไงบ้างเขาบอกตอนนี้เหรอคะ
ก็ค่อยรับรู้ความเป็นจริงก็โอเคนะคะแต้วได้คำสอนจากพ่อมาเยอะ
ในเรื่องของการมองโลกในความเป็นจริงทำให้สอนให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีสติ
เวลาเราเศร้าก็นึกถึงคำสอนของคุณพ่อก็ช่วยได้เยอะส่วนคุณแม่ก็จิตใจเข้มแข็งขึ้น
ก็พาตระเวนทำบุญพรุ่งนี้เป็นวันครบรอบห้าสิบวันก็จะทำบุญอันนี้เมื่อสามวันที่แล้วนะคะ ค่ะ
ชมว่าแต้วเข้มแข็งมากน้องก็เลยบอกว่าคุณพ่อสอนมาเยอะ
สอนให้เราไม่ประมาทกับชีวิตตระหนักอยู่เสมอว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน
ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันช่วยได้
กลับมาทำงานก็คือตอนนี้เขาไม่ได้ทิ้งงานเขาบอกเขาก็เป็นงานเนี่ยช่วยได้เยอะกับการมาทำงาน
เป็นหลักของครอบครัวเลยไหมพี่เต๋าก็ดูเศร้าคือพี่สาวคุณแต้วดูเศร้า
เขาบอกว่าไม่ค่ะถ้าขาดพี่เต๋าไปแต้วเองก็คงเซเหมือนกัน
จับมือกันแม่พี่เต๋าแต้วแล้วก็พี่โน๊ตสามีของพี่เต๋าก็ช่วยพยุงสภาพจิตใจ
ช่วยกันให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ
ถามคุณพ่อมาเข้าฝันไหมก็บอกไม่มีเลย
เขาบอกต้องหากิจกรรมให้คุณแม่ทำเพราะว่าอยากพาคุณแม่ออกไป
โอเคนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่ง ใช่แต่มีคนแอบเห็นแล้ว
คุณคนไม่สำคัญบอกว่าน่านพี่หนุ่มแอบเห็นนะอ่านทวิตเตอร์แล้วใช่ไหม

เขาจะไปถามคุณมดดำซึ่งคุณมดดำก็จะคูณสิบ

คืนนี้พี่มดดำเขาต้องไปอ่านข่าวไปทำข่าวของเขา ฟังคุณมดดำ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

มีเรื่องอะไรให้เล่า เนี่ย สายล่อซื้อเลยพวกนี้
เอ้าเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะฮะโรเบิร์ตสายควันครับ

อืม พอไหม
ก็ล่าสุดนะฮะทางเพื่อนคนสนิทของคุณโรเบิร์ต

ก็ออกมาแถลงข่าวนำทีมโดยคุณบอลเชิญยิ้ม
ก็มีการแถลงข่าวนะครับคุณโรเบิร์ตสายควันที่หายตัวไป
แล้วก็ไม่ได้มาทำงานเนี่ยเพราะแกป่วยนะครับ
นี่แหละฮะคือแกเป็นมะเร็งที่ปอด
นะฮะแล้วก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรักษา
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถฉายแสงได้นะครับเพราะว่า
แกยังร่างกายอ่อนแออยู่ต้องทำร่างกายให้แข็งแรงขึ้นมาซะก่อนนะฮะ
แต่ที่ต้องต่อสู้กันก็เพราะว่าตอนนี้คุณโรเบิร์ตเองเนี่ย
มีปอดอยู่แค่ข้างเดียวอยู่แล้วปอดข้างหนึ่งแกไม่มีแล้วนะฮะ
คือเพราะฉะนั้นพอเป็นมะเร็งปอดอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็ต้องสู้กันนะฮะ
ก็คุณโรเบิร์ตก็มีกำลังใจนะครับแล้วก็มีคำพูดที่อ่า
โทรศัพท์เข้ามาตอนที่นักข่าวเองเนี่ยก็อยู่ในอ่า
การระหว่างการสัมภาษณ์ด้วยนะแกก็บอกว่าแกขอบคุณทุกคน
อืมก็ขอให้กลับมาแข็งแรงได้นะคะอืมอ่ามาอืม

ทำไมครับทำไมเจ๊มอยทำไม เจ๊มอย

คุณที่มันจอมขยี้

ไม่เพราะเรา เร็วๆอีกสาม เดี๋ยวหมดเวลาเดี๋ยวหมดเวลา

วันนี้อีแมวขับรถผ่านถนนเส้นพระราม

มีความสั่นสะเทือนประเด็นนึง

ก็เลยเลี้ยวเข้าไปใต้ตึกแห่งหนึ่ง
หันซ้ายมองขวาไม่มีใครอยู่

ฝ่ายข่าวช่องหนึ่งมีความเห็นไม่ตรงกัน
กับผู้ประกาศคุณพ่อจอมโหน
ถึงขั้นจะต้องแยกทางกันเดินนะแม่

สารแนอยากรู้ว่ามีเรื่องหมางใจอะไรกันสินะ

ตอนอยู่ที่นั่นเนี่ยคุณพ่อก็ทำเรตติ้งพุ่งกระฉุดเลย
แต่ทำไมผู้ใหญ่ถึงไม่แคร์คุณพ่อกันเลย
แต่เสียใจด้วยค่ะอีฝ่ายคุณพ่อก็เชิดนะ
เพราะยามกระซิบว่าคุณพ่อเนื้อหอม
ยังไม่ทันออกจากตึกก็มีสองช่องใหญ่รอหยิบชิ้นปลามันอยู่แล้ว
แถวไหน งานนี้ไม่รู้สิคุณแม่
งานนี้ไม่รู้ว่าผู้ประกาศคุณพ่อจอมโหน
จะขึ้นรถไฟฟ้าไปเดินเฉิดฉายช่องไหน
ระหว่างป้ายอโศกกับป้ายวิภาวดีต้องลุ้นกัน
แต่อีเมลขอกระซิบข้างหูเบาบอกว่า
ห้ามกระพริบตานะจ๊ะเดี๋ยวจะตกข่าวใหญ่อุ๊ย

เราก็นี่ไงเราต้องหาเมนไอเดีย มีไมแม่ปิ้งไหม พระรามสี่
คุณพ่อจอมโหดแล้วก็ต่อด้วยผู้ประกาศ
เป็น ผู้ประกาศมัน เป็นมันอาจจะเป็นเขาเรียกคำเขียนของเขาก็ได้
ให้มันดูมีรสชาติ เรตติ้งดีมีสองช่องใหญ่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ อุ้ย
แองจี้อุ้ยใหญ่มากเลยเธออะ ชาคริส เออคุณพ่อ
อะแน่เขาต้องเป็นคุณพ่อคุณชาคริสเขาอยู่ช่องนี้ที่ไหนอะ
ไม่ใช่คุณแม่เขาอยู่ช่องสามไหม

ก็มีตั้งหลายคนคุณอุ๋ยภาคภูมิไง

คุณอุ๋ยส่งส่งข้อความ ไอ้เนี่ยข้อความนี้มาให้ผมเต็มไปหมดเลย

พระรามสี่คุณพ่อจอมโหนผู้ประกาศ คุณพ่อจอมโหน
โหนนี่มันก็มีแบบโหนอะไรอะรายการอะไรที่ชื่อโหนโหน

นบ้านโหนเมือง หลา

หมายเป็นโหนโหนคือหมอดูเปล่าคุณแม่
นั่นหอหีบรอเรืออันนี้หอหีบนอนหนู
โหนนั่นมันโหนแบบว่าโหนอะไร

ว่าต้องเป็นเรื่องใหญ่มากขนาดรอพอในตึกยังรู้อะ